ได้เวลาไปกินโรตีกันแล้วจ้ะคุณค่ะ
โรตีร้านนี้อร่อยไหมดิฉันยังไม่แน่ใจแต่ถ้าไปแล้ว

หลบดีๆนะ เฮ้ย
เอาจริงนะ ไปกินโรตี

ผมถามก่อนทำไมเขาต้องหมุนอะไรขนาดนั้น

มันเป็นโรตีเวลาทำโรตีอะคุณ

คุณสั่งโรตีแต่ตอนทำไปทำมาได้หมวกกลับบ้าน
นี่ดูดิไปแปะอยู่บนหัวซะเนี่ย

คนเราก็ต้องมีพลาดกันบ้าง
สี่เท้ายังรู้พลาดนักปราศยังรู้พลั้ง
เชฟร่อนไปร่อนมา
ก็มีบ้างที่จะลงศีรษะของลูกค้า
แต่จริงไม่เคยเห็นโรตีที่เขาต้องตีให้มัน

ส่วนใหญ่จะเป็นพิซซ่านะที่เห็นเขาตีแบบลอยอย่างนี้

เขาก็เอาทางที่ดีเนาะ
ยืนห่างจากเชฟนิดหนึ่งก็ได้นะคะ
ผมว่าแล้วคือเรื่องของเรื่องดูดีนะ
เราสั่งโรตีใส่นมนะไม่ใช่สั่งโรตีใส่หมวก

ไม่แต่ถ้าเอาจริงนะถ้าเราอยู่ตรงนั้นแล้วเราเห็นเราจะ หลบบ้างใช่ไหมอันนี้ไม่เลย